คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะเมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าในซอยรามอินทราหกสิบห้านะคะ

หยุดรออยู่สักพักจนรอไม่ไหวก็บีบแร่ไล่
ผู้หญิงคนที่อยู่ในรถเปิดกระจกออกมา แล้วก็ด่าเขา
คือจอดรถขวางถนนเอาไว้แล้วก็พอคนบีบแตร่ไล่ก็เปิดกระจกมาด่า
แต่คนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าด่าก็ฟังไม่ค่อยได้สับเท่าไหร่นะคะ
ได้ยินแต่ว่าเหมือนจะขายบ้านขายบ้านอะไรแบบนี้

คนคนนี้ป่วยอะไรหรือเปล่าสุดท้ายที่ถอยกลับเข้าไปในบ้าน
เพราะว่ามีคนขับรถที่เขาขับมาตรงนี้แล้วเขาจะต้องไปส่งของไง
เขาก็ตะโกนบอกว่าเขาต้องไปส่งของนะเขาต้องไปส่งของนะหลบหน่อย
สุดท้ายก็เลยยอมถอยรถกลับเข้าบ้านไป
อันนี้เป็นพื้นที่ของทางสถานีตำรวจนครบานคันนายาวนะคะ
ทางตำรวจเขาบอกว่าเขาเรียกตัวผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในคลิป
ให้ไปพบกับตำรวจแล้วแต่ทางญาติไปพบแทน
ญาติบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการป่วยทางจิตค่ะ
เราส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปด้วยนะคะคุณพิชยาใจห้าว
ไปที่บ้านหลังนี้ในซอยรามอินทราหกสิบห้า
เมื่อวานก็ไปมารอบหนึ่งวันนี้ไปอีกก็ยังปิดบ้านเงียบ
เหมือนไม่มีคนอยู่เมื่อวานก็เงียบวันนี้ก็เงียบ
รถเก่งคันนี้ก็จอดเหมือนเดิมเมื่อวานก็จอดวันนี้ก็จอด

ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อผู้หญิงที่อยู่ในคลิปหลายครั้งนะคะ
เพื่อจะสอบถามข้อเท็จจริงแต่ก็ไม่มีใครออกมาชี้แจงอะไร
ล่าสุดวันนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดช
ผู้กำกับการสอนอคันนายาวบอกว่าหลังเกิดเรื่อง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนี้เลย
ก็ประสานกับญาติของผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนะคะ
ก็บอกว่าให้มาพบตำรวจในวันนี้บอกว่าให้นำตัวผู้หญิงที่อยู่ในคลิป
ที่ชื่อว่านางสาววิพาโลกสุวรรณอายุสี่สิบเก้าปี
แต่พ่อของผู้หญิงคนนี้ค่ะบอกว่าลูกสาวป่วยทางจิต มาไม่ได้
ญาติบอกว่าเดี๋ยวญาติจะมาพบแทนแล้วก็จะเอาใบรับรองแพทย์
การรักษาตัวของผู้หญิงคนนี้มาให้ตำรวจตรวจสอบด้วย
ล่าสุดญาติก็ประสานไปว่าหาเอกสารไม่ทันค่ะ
ขอเลื่อนจะไปพบตำรวจอีกทีก็คือจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมสิบโมงเช้า
แรกก็นัดไว้วันนี้ว่าจะมาพบ คือทางทางญาตินะจะมาพบก็ ยังไม่มาบอกว่าวันนี้ต้องไปเอาใบแพทย์ ซึ่งแจ้งว่าผู้หญิงคนดังกล่าวมีอาการป่วยทางประสาทนะครับ ซึ่งรักษาตัวอยู่ ขอไปเอาใบแพทย์ก่อนนะครับ แล้วก็จะมาพบในวันจันทร์
รถเนี่ย ในลักษณะ กีดขวางการจราจรนะครับ แล้วก็ จะผิดในความประมวลกฎหมายอาญาด้วยนะครับ ในเรื่องของการก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะ
นะเพราะว่าถือว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ย จงใจเจตนาที่จะจอดกีดขวางการจราจรนะครับแล้วก็มีการโวยวายเสียงดัง
พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์ก็เลยบอกว่าจากการตรวจสอบคลิป
การกระทำของผู้หญิงคนนี้ที่ขับรถออกมาจากบ้าน

สามารถแจ้งข้อหาได้สองข้อหาก็คือข้อหาขับรถในลักษณะกีดขวางการจราจร
ตามพรบจราจรทางบกกรณีนี้จะปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะคะ
อีกหนึ่งข้อหาก็คือก่อความเดือดร้อนรำคาญตามประมวลกฎหมายอาญา
อันนี้มีโทษจำคุกด้วยจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ถึงแม้ว่าคนถ่ายคลิปจะไม่เอาเรื่องอะไรก็ตามแต่ตำรวจก็สามารถดำเนินคดีได้เลย
ส่วนข้ออ้างของญาติที่บอกว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทเนี่ย
ก็สามารถอ้างได้เป็นข้อต่อสู้ที่จะสามารถต่อสู้ได้
แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องดูรายละเอียดการรักษาตัวด้วยนะ
ว่าป่วยจริงไหมอ้างลอยไม่ได้ก็ต้องประสานกับกรมการขนส่งทางบกด้วยค่ะ
ต้องถอนใบอนุญาตขับขี่นะถ้าเขามีอาการทางจิตทางประสาทจริง
จะขับรถได้ยังไงนะคะครับส่วนกรณีของผู้โพสต์เนี่ยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสิงสิงเดชก็บอกว่าจากการสอบถามผู้โพสต์
ผู้โพสต์บอกว่าต้องการให้สังคมรับรู้ไม่ได้จะประจานอะไร
การโพสต์แบบนี้อาจจะทำให้คู่กรณีเสียหายได้
เช่นถูกดูมินถูกคนเกลียดชังก็เลยแนะนำว่า
ถ้าเจอเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ให้มาแจ้งตำรวจ
บางทีเอาไปโพสต์เนี่ยอาจจะถูกแจ้งความกลับ
หมินประมาทอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ
คือถ้าป่วยมีอาการทางจิตประสาทแบบที่ญาติบอกจริงเนี่ยนะ
อันนี้น่าห่วงใช่ค่ะเท่ากับว่าญาติเนี่ยคุณ
ไม่ดูแลคนในบ้านของคุณที่มีอาการแบบนี้
แล้วปล่อยให้ขับรถออกมาเนี่ย
อันนี้คือขับมาจอดขวางทางอยู่หน้าบ้านนะ

ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นญาติก็ต้องดูแลแบบ
คือแบบปล่อยมาขับรถอย่างนี้ไม่ได้อะ